มันเกิดเรื่องระหว่างแรงงานชาวกัมพูชากับแรงงานชาวไทย
เพราะว่าเหตุการณ์เนี่ยนะแรงงานชาวกัมพูชาเขายกพวก

แล้วก็ไปทำลายข้าวของเอาไม้ฟาดมอเตอร์ไซค์
สาเหตุที่ไปทำเพราะว่าเขาบอกว่าโดนแรงงานชาวไทย
มาชกปากเพื่อนเขาก่อน คือมีเรื่องกันมาก่อน

ใช่ค่ะมาล้างแค้นประกอบกับดื่มเหล้าไปเมาไง
ก็เลยเมาด้วยแล้วก็ยกพวกมามารุมทำร้ายแบบนี้

อันนี้ไม่ได้ตอนยกพวกไปล้างแค้นนะ
แต่ว่าตอนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจไประงับเหตุ
ทำให้แรงงานต่างด้าวที่อยู่ในโรงงานเนี่ย

โวยวายเขาตะโกนเขาโหใส่ตำรวจสพเมืองฉะเชิงเซาอะค่ะ

เป็นคลิปที่แรงงานชาวต่างด้าว
เขาไปบุกบ้านของผู้เสียหาย

ใช่ค่ะอันนี้คือตอนที่ตำรวจไประงับเหตุนะคะ
ซึ่งเหตุการณ์มันเกิดขึ้นบ้านที่โดนบุกเข้ามาเนี่ยนะ
อยู่ติดกับโรงงานในตำบลคลองอุดมชลจรที่ฉะเชิงเศร้า
ชาวกัมพูชาเขายังอยู่ในอาการมืนเมาอยู่เลยค่ะ
ก็เล่าให้ฟังแบบเสียงอ้อแอเนี่ยนะ

ทีนี้พอออกมาปั๊บเจอนายแป๊ะ
นายแป๊ะเป็นแรงงานชาวไทยอายุสามสิบหกปี
นั่งดื่มเหล้าอยู่หน้าบ้านติดกับโรงงานนี่แหละ
แล้วปกติเนี่ยนะคะนายแป๊ะเนี่ยจะชอบพูดจาถากถาง
จะหาเรื่องแรงงานชาวกัมพูชาประจำเลย
ทีนี้พอเขาซื้อของเสร็จแล้วกำลังจะเดินกลับเข้าโรงงาน
รอบนี้นายแป๊ะก็เดินปี่เข้ามาหาเรื่อง
แล้วก็ชกจนปากแตกแล้วก็มีการพูดด้วยนะ
มีปัญหาเหรอเนี่ยเสร็จแล้วปั๊บเนี่ย
แรงงานชาวกัมพูชาคนนี้เขาไม่พอใจสิคะ
กลับมาในโรงงานปั๊บไปบอกเพื่อน
ชกปากแตกอ้าวเสร็จแล้วปั๊บ
เพื่อนเขาก็ออกมาหานายแป๊ะที่บ้านมากันเป็นโอ้ยมากันทั้งกลุ่มเลยอะค่ะ

ดังนั้นชาวกัมพูชาที่มากันสี่ห้าคน
ก็ทุบทำลายข้าวของเอาไม้ทุบมอเตอร์ไซค์ของนายแป๊ะจนล้ม
ซึ่งตอนที่ตำรวจกำลังคุยกับกลุ่มแรงงานชาวกัมพูชา
ตำรวจก็อธิบายไปนะว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้
โดนทำร้ายเนี่ยไม่ใช่ว่าเรายกพวกไปรุมทำร้ายเขากลับ
แต่ควรจะมาแจ้งตำรวจควรจะมาแจ้งความ
แล้วกลุ่มแรงงานเขาก็ไม่พอใจค่ะ
มีการปีนกำแพงรั้วจะออกมานอกโรงงาน
รอปภก็ต้องปิดประตูโรงงานเอาไว้
เพราะว่ากลัวไงกลัวว่าเดี๋ยวมันจะเกิดความวุ่นวาย
แรงงานชาวกัมพูชาก็ตะโกนโหไล่แบบที่คุณผู้ชมได้ยิน

ว่าเดี๋ยวเหตุการณ์มันจะบานปลายมันจะวุ่นวายไปมากกว่านี้
ตำรวจก็เลยถอนกำลังออกมาก่อน

ตำรวจก็ต้องมียุทธวิธีคือติดต่อเจ้าของโรงงาน

ในการที่จะจัดการดูแลแรงงานของตนเองด้วยนะครับ
เรื่องของข้อกฎหมายอะไรต่างก็ต้องเรียก

นักข่าวของเราก็ไปที่บ้านของในแป๊ะที่เป็นแรงงานชาวไทย
พอไปถึงเนี่ยนะคะคือ
ข้าวของในบ้านเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูนะ
ข้าวของในบ้านเนี่ยนี่เห็นไหม
มันกระจัดกระจายมันพังเสียหายเนี่ยค่ะ
แล้วก็เจอขวดเบียร์ที่ดื่มแล้ว
เจอมีดคัตเตอร์เจอมีดคัตเตอร์ตกอยู่ในที่เกิดเหตุ
ทีนี้พอไปตรวจสอบรอบบ้านแล้วตอนแรกเนี่ยก็ไม่เจอตัวในแป๊ะนะ
แต่ตอนที่นักข่าวกำลังจะเดินทางกลับนี่ค่ะ
เจอนายแป๊ะหรือว่านายทงชัยศรีโกสะ กลับมาที่บ้านพอดี
ทีนี้พอเจอนักข่าวเนี่ยนักข่าวก็เลยถาม
แป๊ะเขาก็เล่าให้ฟังบอกอ๋อชี้จุดให้นักข่าวดูด้วย
บอกว่าเนี่ยเมื่อคืนชกกันตรงหน้าบ้านนี่แหละ
หลังจากนั้นเนี่ยนะทางฝั่งนั้นน่ะฝั่งชาวกัมพูชา
เขาก็ยกพวกมามาถล่มบ้านผม

เดี๋ยวจะรอให้โรงงานติดต่อมาก่อน
ทีนี้คุณผู้ชมฝ่ายบุคคลของโรงงานเขาก็บอกนะคะ
ว่าเรื่องบ้านของนายแป๊ะที่มันพังเสียหายเนี่ยนะ
เดี๋ยวทางโรงงานเองจะเข้าไปเยียวยา
เรื่องค่าเสียหายค่าซ่อมแซมบ้านให้

แล้วโรงงานเขามีมาตรการลงโทษแรงงานต่างด้าวไหม
เขาบอกว่าเดี๋ยวจะต้องมีการสอบสวนข้อได้จริงทั้งหมดก่อน
ถ้าเกิดว่าตรวจสอบแล้วสอบสวนแล้วปรากฏว่าผิด
ก็จะดำเนินการตามกฎระเบียบของโรงงาน
แต่ทีนี้อันนี้เป็นมุมที่เรารับรู้จากโรงงาน
นอกจากนั้นเราก็ไปถามพวกพ่อค้าแม่ค้าที่เขาอยู่แถวนั้นเนี่ย
เขาก็บอกกับผู้สื่อข่าวนะพูดถึงในแป๊ะค่ะ
บอกว่าโอ้ปกติเนี่ยแป๊ะเขาจะทำตัวเป็นขายใหญ่ประจำซอย

จะไปหาเรื่องแรงงานที่เขาเดินผ่านไปผ่านมาแถวนั้น

ไม่ค่อยมีใครกล้าไปสูงสิงกับนายแป๊ะหรอก
อันนี้เป็นข้อมูลจากพ่อค้าแม่ค้าแถวนั้น

เพราะว่าบ้านอยู่ในซอยเดียวกับที่โรงงานเขาอยู่
นายแป๊ะก็ยังสายหัวอยู่เลยไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน
ถ้าเป็นเรื่องทางคดีก็ต้องให้ตำรวจจัดการด้วยนะครับ